คดีการเสียชีวิตของน้องนาเดียเด็กหญิงวัยสองขวบ
นาเดียจมน้ำกลัวความผิด

ล่าสุดค่ะตำรวจสพโพธาราม
ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรี
พร้อมคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เจี๊ยบก็คือนางรุ้งละวันพุ่มบัวอายุสี่สิบสองค่ะ
ที่ก่อเหตุอำพรางศพน้องนาเดียวัยสองขวบนะคะ
นำร่างของน้องเนี่ยไปฝังที่ป่าอ้อยห่างจากบ้านไปสองกิโล
เป็นผู้ต้องหาข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
ตำรวจสพโพธารามนำตัวนางเจี๊ยบไปฝักขังที่ศาลจังหวัดราชบุรี
ระหว่างนำตัวไปฝากขังนี่ค่ะนางเจี๊ยบเปิดใจกับนักข่าว
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้มี เจตนา ทำให้น้อง นาเดียเสียชีวิต หิมะ ลูกใหญ่ พี่
ไม่ได้มีเจตนาจะนำร่างของน้องนาเดียไปฝังดิน
เธออยากจะฝากบอกแม่ของน้องนาเดียด้วยว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเธอทำคนเดียว
อย่าไปพาดพิงถึงครอบครัวเธอเธอกล้ายืนยันว่าน้องสาวเธอ

แต่ประเด็นที่น้องโมเดลพี่สาวของน้องนาเดีย
อายุสี่ขวบที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วบอกแม่
บอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ยอุ้มน้องนาเดียขึ้นมาจากน้ำเนี่ย

บอกว่าที่ผ่านมาเธอเป็นคนเลี้ยงน้องโมเดลมา
เธอรู้ว่าน้องโมเดลนิสัยยังไง
ขนาดเธอให้น้องกินข้าวเรียบร้อย
แต่พอยายข้างบ้านมาเล่นด้วยถามน้องโมเดลว่ากินข้าวหรือยัง
น้องโมเดลกลับบอกยายข้างบ้านว่ายังไม่ได้กินทั้งที่กินข้าวแล้ว

แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูอยากจะบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นหนูเป็นคนผิดคนเดียว
ไม่ต้องพาดพิงไปถึงครอบครัวหนู

ถ้าวันนั้นถ้าหนูตั้งถ้าหนูเอ่ยปากพูดกับน้องหนู

ที่ที่เขาบอกว่าเหมือนน้องโมเดลไปบอกทั้งแม่อะไรอย่างนี้

ถามว่าหนูระหว่างหนูกับเขาอะพี่หนูเป็นคนเลี้ยงเด็ก

ขนาดหนูให้เขากินข้าวแล้วแต่ยายข้างบ้านมาเล่น

ทางตำรวจก็บอกว่านางเจี๊ยบให้การเหมือนเดิมทุกอย่าง
คือเขาสอบสวนซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังให้การทุกอย่างเหมือนเดิม
ประเด็นที่แม่ของน้องนาเดียบอกว่า
สงสัยว่ามีคนร่วมก่อเหตุหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำแล้วเนี่ยค่ะ
เจี๊ยบก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าทำคนเดียว

แล้วก็คุยกับพยานในที่เกิดเหตุเพิ่ม
ก็เลยอยากจะฝากถึงประชาชนหน่อยว่าคดีนี้ถือเป็นกรณีศึกษา
เป็นข้อคิดสำหรับพี่เลี้ยงเด็ก
ไม่ควรปล่อยเด็กอยู่เพียงลำพัง

เพราะเด็กเขาไม่สามารถช่วยเหลือกันเองได้ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ญาติของนางเจี๊ยบเตรียมยื่นเรื่องประกันตัวนางเจี๊ยบในชั้นศาลนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจคัดค้างการประกันตัวเอาไว้ก่อน

แล้วก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาพยายามหนีด้วยไงฮะ
ก็เลยคัดค้างการประกันตัวเอาไว้

คุณยายที่เป็นร้านขายฟาง

เจี๊ยบเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์มาซื้อฟาง
นั่นหมายความว่าก็มันมีช่วงเวลาที่ปล่อยเด็กอยู่กันเอง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าปล่อยเด็กไว้เพียงลำพัง